สุนัขถูกน้ำท่วมและลอยขึ้นไปติดอยู่บนหลังคานานเกือบสัปดาห์
ไม่ได้กินอะไรเลยนะสภาพผอมโซเลยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีสุนัขแม่ลูกอ่อน
ติดอยู่ในอาคารของโรงเรียนซึ่งถูกน้ำท่วมออกมาไม่ได้
ลูกของเขาตายไปหนึ่งตัวนะครับ

นี่แหละฮะชาวบ้านก็พยายามที่จะไปช่วยเหลือเจ้าสุนัขตัวนี้
ตอนแรกก็สงสัยไปติดอยู่บนหลังคาได้ยังไง
เขาหนีน้ำขึ้นไปคุณหนีน้ำขึ้นไปนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านพยายามที่จะช่วยให้สุนัขลงมา
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลงมากันง่ายนะฮะ
ต้องปีนหลังคาขึ้นไปช่วยแล้วก็จับปล่อยลงมาจากหลังคา

เจ้าสุนัขตัวนี้ก็พยายามเดินหาอาหารตามบ้านเรืองของชาวบ้าน
ด้วยความหิวโหยไม่ได้กินเป็นสัปดาห์แล้วนะฮะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าที่บ้านปากจ่าหมู่๕
ตำบลควนโสอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลา
มีสุนัขหลายตัวที่ต้องประสบชะตากรรม
และสุนัขตัวนี้ไม่ใช่สุนัขในหมู่บ้าน

กระทั่งปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาได้เพื่อจะเอาชีวิตรอด
แล้วก็ติดอยู่บนหลังคาน่าจะนานเกือบ๑สัปดาห์แล้ว
เพราะว่าลงมาไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครกล้าช่วย

แต่สุดท้ายด้วยความสงสารก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ย
อาสาปีนขึ้นไปช่วยสุนัขลงมาได้สำเร็จ

เจ้าสุนัขก็ติดอยู่ออกมาไม่ได้
โดยเขาเพิ่งจะตกลูกเล็ก๓ตัวนะครับ
จำนวนนี้มีหนึ่งตัวที่นอนหายใจรวยริน

แม่สุนัขยังจ้องมองลูกที่นอนสมด้วยความรัก
และบางครั้งมันก็ได้ลุกขึ้นเดินไปใช้ลิ้น
เลียตัวลูกที่ป่วยเหมือนจะตายเนี่ยนะฮะ

ก่อนที่ลูกของมันก็จะขาดใจตายในที่สุดนะฮะ
ในขณะเดียวกันครับยังมีสุนัขอีกตัวที่น่าจะเป็นลูกแม่เดียวกัน
ยืนอยู่ที่ประตูรั้วทางเข้าโรงเรียน

นะครับก็เจ้าตัวนี้เขาพยายามจะเข้าไปในโรงเรียนนะ
เหมือนเข้าไปหาแม่ของเขานะฮะแต่ว่าน้ำท่วมนะครับแล้วก็สุนัขทั้งหมดน่าจะ
ตายมาหลายวันแล้วกลายเป็นภาพที่สร้างความหดหู่ให้กับผู้ที่